เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นการตายที่มีเงื่อนงำหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่านี่คือพบศพของผู้ชายคนหนึ่งนะคุณนะ
หัวร้างข้างแตกจนเสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณ

ข้างหลังรูปปั้นของสมเด็จพระอาจารย์โต
นี่ดูสิอยู่กระเด็นเข้าไปเสียชีวิตตรงนั้นได้ยังไงนะฮะ
นี่แล้วก็เป็นพาดหัวเนี่ยครับลูกก็เอาไปผัวก็เอาไปแม่ร่ำให้เจอร่างไร้วิญญาณลูก
มันเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันสักหน่อยตอนที่แม่เนี่ยไปพบศพลูกนะฮะ ผัวก็เอากูไปลูกก็เอากูไป แม่ดมก่อน เนี่ยฮะ
เข่าซุดยืนไม่ได้นะฮะ

แทบขาดแล้วครับแล้วก็พูดว่าลูกก็เอาของกูไปผัวก็เอาของกูไป
ทำไมแม่ถึงพูดเช่นนั้นนะครับ
คือคนนี้เป็นแม่ของนายพานุวัฒน์วงศรีอายุ สามสิบ ปีผู้เสียชีวิตนะครับ

ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งหกเก้าเก้า นะ เออ หนึ่งหกหกเก้า จังหวัดนครนายกเนี่ย
รับแจ้งเหตุจากพระรูปหนึ่งที่วัดเขานางบวชตำบลสาบริกาอำเภอเมืองนครนายก
ว่ามีรถจักรยานยนต์คุณพุ่งเข้ามาชนกับแท่นตั้งพระพุทธรูปบริเวณทางขึ้นเขา
แต่ตอนแรกไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคุณเห็นไหม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่เข้ามาตรวจสอบโดยละเอียด
พบรถจักรยานยนต์สีดำเทาทะเบียนหนึ่งกกกแปดหกหนึ่งเจ็ดนครนายก
ล้มอยู่แบบนี้ด้านหน้ารถพังเสียหายนะครับ
จากการที่ไปชนกับแท่นวางพระพุทธรูป
และพระพุทธรูปที่สำคัญคือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
ทีนี้ตรวจสอบหาศพศพอยู่ไหนรู้ไหมคุณ
ศพของนายพานุวัฒน์นู่น อยู่หลัง

หลังรูปปั้นพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
คุณผู้ชมเนี่ยหลังแท่นตรงนี้นะฮะ ค่ะ

นี่ครับ เพื่อนผู้ตายมาถึงที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองกับผู้ตายเป็นเพื่อนสนิทกัน
ช่วงกลางวันตัวเขากับเพื่อนอีกคนนึง
ได้ออกไปตกปลาแล้วก็จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้
แต่มันน่าจะมีลางอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะสุนัขมันหันมาเห่าหอนใส่รถจักรยานยนต์ของเขา
ซึ่งปกติแล้วทั้งรถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ย
จะมีคนตายเขานั่งซ้อนกันเป็นประจำ
แล้วก็ผู้ตายมาหาก็จะชอบมานั่งที่รถจักรยานยนต์ของเขา
ตอนนั้นเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจแล้วนะ
หมามันไม่เคยมาเห่าหอนใส่รถจักรยานยนต์

กระทั่งกลางดึกที่ผ่านมาผู้ตายมาหาที่บ้าน
อยู่ด้วยกันประมาณสักชั่วโมงกว่า
แต่ผิดปกติก็คือผู้ตายไม่ค่อยพูดค่อยจา
กระทั่งประมาณตีหนึ่งกว่าผู้ตายขอกลับบ้านไป
ตัวเขาเองก็เข้านอนนะเข้านอนไปชั่วโมงหนึ่ง
สุดท้ายเพื่อนอีกคนโทรมาบอกว่า
นายพานุวัฒน์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่หลังรูปปั้น
พระพุทธาจารย์โตนะฮะซึ่งปกติเนี่ย เพื่อนเนี่ยนะคนที่ตายเนี่ยนะ

ยังสงสัยว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
ช่วงดึกนะครับประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่า

ใช่ครับมันขอมันก็กลับบ้านก่อน
ครับคือปกติแกเป็นคนขับรถเร็วอะไรบ้างไหม
ไม่พี่มันไม่ขับรถเร็วมันมันไม่ขับรถเร็วเลยเนี่ย
เห็นว่ามันมีรางสังหรณ์ก่อนหน้านี้เหรอพี่
ใช่ครับพี่ มันเป็นยังไงบ้างอะพี่ ผม

ผมว่าทำไมหมาตามจริงมันไม่ได้หอนพร่ำเพื่อนะ
อันนี้หมามันหอนมาทางรถผม
มันจะเป็นคนที่มันจะมาหาผมเนี่ยมันจะนั่งรถผมประจำอยู่แล้ว ครับ
หมามันหอนวันนี้ที่เราไปตกปลา
แต่ผมไม่ได้ทักอะไรนะผมก็เฉย
แต่เหตุนี้ยังเป็นเหตุที่น่าสงสัยอยู่นะครับ
กู้ภัยร่วมกับตันยูก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าพอตรวจสอบพบผู้เสียชีวิต
มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ก็ยังงงอยู่นะครับ
เพราะว่าถนนหลักห่างจากจุดนี้ตั้งหนึ่งร้อยเมตรนะคุณ ค่ะ
อีกอย่างบ้านผู้เสียชีวิตอยู่ปากทางเข้าวัด
แต่ทำไมล่ะผู้เสียชีวิตถึงขี่รถเข้ามาเร็วในวัดแห่งนี้
แล้วถ้ามันชนมันทำไมถึงมาชนตรงนี้

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเมาสุราอะไรเนี่ย
ทางเพื่อนก็บอกก็ไม่ได้ดื่มกันนะนะครับ
และทีนี้ฮะตำรวจก็ต้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
เนื่องจากยังถือว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติด้วยนะครับ